ช่วงนี้ราคาสินค้าอาจจะมีการปรับขึ้นมาบ้างในบางอย่าง
เนื่องจากว่าใกล้ช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วใช่ไหมคะ
ไปเช็คราคากันหน่อยว่าช่วงนี้ใกล้ตุดจีนมีสินค้าอะไรราคาปรับขึ้นบ้างค่ะ

วังจ่ายวังจ่ายอ้วกแจ่มเลยนะแจ่มจังเลยอะ

ไปที่จังหวัดปราจินบุรีกันก่อนนะคะบรรดาร้านขายเครื่องเส้นไหว้เทวดาฟ้าดิน
เจ้าที่เจ้าทางรวมถึงของเส้นไหว้บรรพบุรุษก็นำสินค้าออกมาวางตกแต่งวางขายบริเวณหน้าร้านแล้ว
เพราะว่าสัปดาห์หน้าช่วงเทศกาลตรุษจีนกันแล้วนะคะ
ก็จากการตรวจสอบก็พบว่ามีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนเริ่มจะมาจับจ่ายใช้สอยซื้อเครื่องเส้นไหว้กันบ้างแล้ว
คือบางคนก็รีบมาซื้อก่อนเนอะเดี๋ยวแบบคนเยอะเดี๋ยวของหมดเดี๋ยวอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม
ผู้ประกอบการก็ให้ข้อมูลบอกว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้การซื้อขายของเส้นไหว้เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าที่ควร
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าปีนี้ตรุษจีนเร็ว แล้ว ก็เพิ่ง จะผ่าน ช่วง ปีใหม่ ปีใหม่อะมา เฉลิมฉลองปีใหม่กันปั๊บ จริง เดี๋ยวปี จะมา อ่า ณเวลา ไม่เหมือนกันนะ จะ
มัดละห้าร้อยบาทปีนี้ก็ขึ้นเป็นราคามัดละหกร้อยห้าสิบบาท

ไหมคะแล้วแต่คุณชนะอยากได้อะไรในปีนี้

เอารถด้วยได้ไหม อยากได้ คุณอยากเปลี่ยนรถเหรอ

ได้ ถ้าเป็นไปได้คุณช่วยเป็นคฤหาสน์ใหญ่ๆ

เผาเมดไปให้ อุ้ย

ก็เป็นคนรอบ จริงๆคุณเตรียมไว้หลายปีแล้วนะ เออ

ยังไม่ต้องรีบเผาผมยังไม่ตาย

นั่นเขาบอกว่าของก็ราคาขึ้นเหมือนกันนะครับ
แต่เอาจริงผมว่าน่าจะเป็นทั่วประเทศแหละเนาะ

เพราะว่าทีมงานของเราออกสำรวจตลาด
ตามร้านค้าต่างกับของไหว้ในช่วงนี้
พาไปที่ร้านนี้โอ้โหดูดิโคมไฟสีแดง

เออร้านทวีไทยพาณิชย์
อยู่แถวตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชร

แล้วก็ชุดเสื้อผ้าของต่างที่เอาไว้เป็นของกงเต็ก

โอ้โหเจ้าของร้านเขาบอกอย่างนี้ว่า

ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเต็มที่ขึ้นแบบครึ่งครึ่งเลยเหรอ โอ้ เยอะ

สินค้าตัวไหนที่ตึงราคาได้

จะตรึงราคาเอาไว้ที่เท่าเดิม
แต่สินค้าตัวไหนมันไม่ไหวจริงก็ต้องยอมขึ้น
อย่างเช่นกระดาษเงินกระดาษทอง

เขาบอกว่าจากเดิมที่ขายยี่สิบบาทเนี่ยนะ

ส่วนไอชนิดแบบเล็กขึ้นมาหน่อยล่ะ

แต่ก่อนที่ขายนะแต่ตอนนี้ขึ้นมาเป็นยี่สิบบาทแล้ว
เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกสรรกันให้ดีเนาะ
ซองอังเปล่าซองแดงมันต้องมี
เขาบอกราคายังเท่าเดิม

แต่เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยเอาจริงก็ต้องยอมรับ

ส่วนหนึ่งมันก็เรื่องของเศรษฐกิจอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคนรุ่นใหม่
ต้องยอมรับนะคนรุ่นใหม่เขาก็อาจจะมองข้ามเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรมแบบนี้
มันแล้วแต่มุมมองนะคุณผู้ชมนะไอ้เรื่องความเชื่อ
คนที่เขายังทำพิธีนี้มันก็ทำกันต่อไปก็ว่ากันไป
อย่างเช่นปีนี้คุณแม่ผมที่จะต้องกลับไปไหว้ตุจีนที่พิศนุโลก
เขาก็จะเลือกสรรของที่ถูกลงมาหน่อย
อย่างปีนี้เขาบอกกับผมเองนะบอกว่าเขาจะไหว้ด้วยการใช้ผลไม้มากขึ้น
ผมก็บอกว่าเอองั้นก็ดีเหมือนกันนะถ้าอยากจะได้ผลไม้ที่ราคาไม่แพง
งั้นเอามะยมไปไหว้เจ้าไหม

เป็นพวงเลยขึ้นเต็มบ้านหมดเลย
คือประหยัดไม่ต้องซื้อ แล้วท่านจะปลื้มไหมคะ จะได้เปรี้ยวๆไง จะได้เปรี้ยวอะไรล่ะจะได้มีคนนิยมชมชอบ นิยมมะยมไง อ๋อเออเป็นเรื่องของ

จีนโกรธผมแล้ว ใครเขาเอามะยมไปไหว้เจ้า

แต่ว่าก็คือจริงหลายบ้านอย่างที่คุณ
ชนะบอกแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนปรับประยุกต์